สลับสับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลประยุทธ์ห้ากันอยู่นี้
วิเคราะห์ตลบม่านการเมืองก็มองอนาคตความเป็นไปได้
ในเรื่องของการจัดสรรตัวบุคคลในเที่ยวนี้ด้วย

สภาวะพิเศษที่เข้ามาร่วมด้วยหลายเรื่อง
สภาวะที่ว่านี้จะเป็นอะไรบ้างนะคะ
รวมทั้งจะส่งผลต่อการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีอย่างไร

ความเคลื่อนไหวทางการเมืองสัปดาห์นี้ค่ะ

ไปกว่าการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
โยกย้ายอธิบดีกรมการจัดหางาน
จนทำให้รัฐมนตรีว่าการแล้วก็ทีมที่ปรึกษาลาออกเลย

แล้วก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยน
เกี่ยวกับการทำงานของคณะรัฐบาลทหารเนี่ย

สิ่งที่เกิดขึ้นที่กระทรวงแรงงานเนี่ย

แต่ปัญหาสำคัญก็คือมสี่สิบสี่ที่ใช้
อำนาจพิเศษที่ใช้กับคนพิเศษด้วยกันเนี่ย

จริงๆโดยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแม้แต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยแม้นายกรัฐมนตรีจะมีความรับผิดชอบสูงสุด ในการบริหารประเทศก็จริงนะฮะ ในทางปฏิบัติก็คือ จะให้รัฐม
ตรีว่าการเนี่ยนะฮะจัดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการ เกี่ยวกับปัจจัยภายใน ทรัพยากรบุคคลภายในบุคลากรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่คราวนี้เนี่ย จัดการกันเอง ภายใน ค่ะ
เมื่อหัวหน้ารัฐบาล

ใช้ม สี่สิบสี่ เปรี้ยงออกมาเลยเนี่ย มันจึงน่าคิดว่าได้มีการพูดคุยกันข้างในหรือเปล่า
ได้มีการขอร้องกันก่อนหรือเปล่า
โดยเฉพาะกระทรวงแรงงานก็อยู่ในสายงานของรองนายกบิ๊กป้อม
การมาด้วยกันของคอสชเนี่ย นะฮะ เพื่อนพ้องน้องพี่ ก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าพี่ใหญ่พี่รองน้องเล็กเนี่ยเป็นฐานรากอันสำคัญ นะครับ ค่ะ
ปรากฏการณ์นี้จึงน่าสนใจว่า จะเกิดอะไรขึ้นตามมา
สำหรับผม คิดว่า จุดเปลี่ยนของการที่จะปรับคณะรัฐมนตรี ปรับใหญ่เนี่ย ค่ะ
น่าจะเกิดขึ้น นะฮะ จะช้าหรือเร็ว อะไรก็แล้วคิดว่ามีปรับใหญ่
แต่เพราะว่าการที่เปรี้ยงออกมาอย่างนี้เนี่ย
ผมว่านายกประยุทธ์ต้องประเมินแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตามมานะครับ
เมื่อประเมินแล้วจะเกิดอะไรขึ้นตามมาแล้วมันก็เกิดอย่างที่เห็น ค่ะ
ภายในวันเดียวขนของขน อะไรลาออกกันหมดทั้งทีมออกเลย

ครับ เพราะฉะนั้นการมองว่าปรับใหญ่เนี่ยผมก็คิดว่า พลเอกประยุทธ์พร้อม
แต่ที่ต้องจับตากันต่อไปก็คือว่าการใส่คนลงไปให้มันเหมาะกับงานเนี่ย ค่ะ
มันจะวัดภาวะผู้นำของพลเอกประยุทธ์
ในระดับอันสำคัญเวลาที่เหลืออยู่ ประมาณหนึ่งปี
ตามรถแมพที่ประกาศเลือกตั้งปลายปี หกหนึ่ง นะครับ
แล้วก็กว่าจะได้รัฐบาลก็คงเหลื่อมไปอีก
อาจจะต้นปีหรือ ไปถึงกลางปี หกสอง ก็ได้
เพราะฉะนั้นเวลาปีกว่าไม่ใช่เวลาน้อยๆสำหรับการทำงาน
ที่จะวัดดูว่าการใช้อำนาจพิเศษเพื่อปฏิรูปประเทศ
หรือว่าแก้ปัญหาไม่ให้ระบอบประชาธิปไตยจากการเลือกตั้ง

ผมว่าช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาระทึก
แต่ว่าปรับแล้วเนี่ยมันจะเกิดรอยล้าวเพิ่มขึ้น
หรือว่าจะ มีเสถียรภาพรัฐบาลขนาดไหนเนี่ย

การใช้มสี่สิบสี่เนี่ยปกติมันจะต้องเป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเรื่องใหญ่พอสมควรนะ
มันใช้ได้ทุกอย่างนะถ้ามันเป็นอุปสรรคในการบริหารประเทศ

แต่ว่าการบริหารประเทศเนี่ย

ก็ต้องใช้อำนาจในการที่จะแก้ไข
อย่างกรณีนี้ถ้าว่าพูดไปแล้วเนี่ย
น่าจะมีปัญหาภายในมานานแล้ว
โดยเฉพาะระหว่างรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
กับ กับไอ้การจัดการของนายกเนี่ย
เราสังเกตตอนตั้งประหลัดกระทรวงแรงงาน

แต่ละแต่ละมนตรีบอกนี่ต้องเอาคนนี้
คนที่ถูกย้ายคราวนี้
ปรากฏว่า มาจริง ๆ จากคนนอกจริงลอยมาเลย
ก็ไม่พอใจแล้ว
แล้วก็พอตั้งคนนี้เป็นอธิบดี

เพราะว่าจริงเราต้องยอมรับปัญหานะ
เรื่องแรงงานมันเป็นเรื่องใหญ่

เกี่ยวกับปัญหาแรงงาน

คนไทยไม่ค่อยทำงานลักษณะอย่างนี้
มันก็ต้องอาศัยแรงงานต่างด้าวนะ

เพิ่งออกมาตรการที่ค่อนข้างจะวุ่นวายกัน จน

ดำเนินการในเรื่องแรงงานมันรวดเร็ว

ใครจะมาสแกนหน้าใครเป็นคนไอเดียนี้

พัฒนาการทางเทคโนโลยีสมัยใหม่
แล้วก็มีข่าวว่าทางมหาดไทยก็

เอาออกมาให้เพื่อในการวิเคราะห์ได้

ท่านนายกฮุนเซนของเขมร

แรงงานที่เป็นคน แรงงานก็เยอะนะมาทำงานในประเทศ

ไม่หมดสักทีนะยังถูกรีดไถอยู่
มันก็เลยทำให้นายกต้องตัดสินใจ

อธิบดีคนนี้มันก็เป็นคนสนิท
ที่เขาวางตัวให้มาทำงานของรัฐมนตรี
แล้วเมื่อนายกตัดสินใจอย่างนี้มันก็ระเบิดอะ
ถ้าจะบอกว่าบิ๊กป้อมไม่รู้เลยคงไม่ใช่แหละ
นายกคงจะกระซิบบอกบ้างแหละ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมจะลำดับความอย่างนี้นะครับว่า
การตัดสินใจของท่านนายกบิ๊กตู่เนี่ย
มีแปลกกว่าการออกคำสั่งมสี่สิบสี่ครั้งก่อนๆอยู่อย่างหนึ่ง
ก็คือเมื่อตัดสินใจออกคำสั่ง

แล้วก็บอกว่ามีผลตั้งแต่ประกาศราชกิจจา

คือพอคำสั่งออกปั๊บราชกิจจาออกมีผลเดี๋ยวนั้น
เรียกว่ามีผลทันทีที่เซ็น
ซึ่งธรรมดาถ้าเป็นการย้ายเคสอื่นเนี่ย
ก็สองสามวันลากิจจาถึงออกถึงมีผลต่อไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
นี่แสดงว่าเป็นความรีบด่วนที่สุดที่จะต้องจัดการ
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหตุผลคนใดนะครับ
แต่มีอยู่ประการหนึ่งว่า กระทรวงแรงงานเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ธรรมดา

เพราะว่ามันเป็นกระทรวงยุคใหม่ที่มี
เป็นขุมทรัพย์มหาศาลสำหรับข้าราชการที่บริหาร

เป็นกระทรวงที่เสี่ยงต่อความมั่นคงด้วย
เพราะว่าเราอยู่กับโลกแล้วเรามีปัญหาค้ามนุษย์เนี่ยนะ
เราก็จะเจอปัญหามากมายทางการค้าอย่างอื่น
ตราบใดที่กิจการการค้าขาย
หรือการผลิตของเรายังใช้แรงงานแบบค้ามนุษย์
เราจะเสียเปรียบทางการค้านะครับ
ปัญหานี้ก็แก้ไม่จบสักที
ถึงจะแก้ไปได้ในระดับหนึ่งที่ว่า
ถูกปลด ชั้นออกมาให้เป็นเป็นประเทศที่

อย่างเงี้ยนะจะต้องพัฒนาไปสู่ประเทศแห่งความก้าวหน้า
ปัญหานี้ผมไม่แน่ใจว่ากระทรวงแรงงานได้สนองตอบ
ต่อทีมงานเศรษฐกิจของ
รัฐบาลได้ชัดเจนแค่ไหน นะครับอืม

แล้วเป็นข้อที่น่าสังเกตอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เราไม่ค่อยเห็นหรอก ผู้นำรัฐบาลย้ายอธิบดีแล้ว
รัฐมนตรีจะต้องเดือดร้อนถึงหรือว่า จะต้องถึงขนาดลาออกนะครับ ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ด้วยเหตุอื่นเลย เหตุเพราะเสียเหลี่ยมหรืออะไร ก็ตามอืม อืม
ซึ่งเรื่องอย่างนี้ที่จริงพูดกันได้
เพราะฉะนั้นปัญหาของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
เราจะต้องจับตาดูต่อไปเป็นสองทาง
ทางที่หนึ่งถ้าท่านนายกประยุทธ์ ถือโอกาสใช้จังหวะนี้ปรับใหญ่
อย่างที่ท่านที่พี่สุนทรพูดถึงนะฮะว่ามันช่องทางแล้ว นั่นก็ทางหนึ่ง
แต่ถ้าหากว่าท่านนายกเพียงแค่ ตั้งซ่อม

อย่างเดียว แล้วก็ทูลเกล้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง
มันเกิดขึ้นได้ทั้งสองแบบนะครับถ้าหาคนมา ลงเพียงคนเดียว
ผมก็ขออนุญาตมองต่อไปว่าคนคนนั้นเป็นใคร
ใครเป็นคนเลือกสรรมา ซึ่งก็เราก็มองดูสมมุติว่าถ้า อืม
พลเอกประวิตรเป็นตัวตั้งตัวตีในการเลือกผมก็เดาๆว่าคงจะเป็นอดีตปลัดกลาโหม

คนใกล้เคียงเป็นทหารยศพลเอกอดีตประหลัดกระทรวงกลาโหม
ที่ใช้สอยกันอยู่ซึ่งมีอยู่หลายคนเหมือนกัน
ถ้าคนในสเปคนี้มาเข้าก็แสดงว่า รอยร้าวไม่ ถึงขนาดปริ นะครับ อ่า
แต่ถ้าหากว่าท่านนายก เมื่อตัดสินใจแล้วเดินหน้าแล้วด้วยม สี่สิบสี่ ครั้งนี้
แล้วไปสัญหานักแรงงานนะครับซึ่งซึ่งก็คงมีอยู่แหละคนไทย
เป็นนักแรงงานระหว่างประเทศเป็นอะไรต่ออะไรซึ่งจะเป็นใครผมยังไม่รู้นะครับ ค่ะ
มาแล้วไม่ใช่ทหารแต่เป็นคนที่พอตั้งแล้วทุกคนโอเค
มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ก็จะเกิดภาพอีกภาพหนึ่ง นะครับภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งเราจะเห็นทั้งสองภาพนี้ในไม่ช้านี้นะครับ อืมกำลังจะบอกว่ารอยร้าวก็ไม่เชิง เพราะต้องดูในอนาคตต่อไปว่าเขาจะตั้งใครเข้ามา ครับรอยร้าวก็คงมีนะฮะจาก ปรากฏการณ์เนี้ยความน้อยอกน้อย ใจความ ไม่พอใจอะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะ
แต่ผมมองผมไม่มองประเด็นอื่นผมมองประเด็นความรับผิดชอบ

ผลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ เอาละท่านเป็นน้องเล็กและท่านมีเพื่อน
ยึดอำนาจมาด้วยกันมีหมู่คณะมีอะไรเนี่ย
แต่ว่าบทบาทความรับผิดชอบของท่านเนี่ยคือนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ถ้าเผื่อหมู่คณะเนี่ยเข้าใจว่า
ความเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมันต้อง ยอมรับการนำของนายกรัฐมนตรี
คือต้องตัดคำว่าเพื่อนออกไปนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ อืมค่ะ
ถ้ายังคิดว่าเป็นเพื่อนกันมึงทำกูอย่างนี้เชียวหรือ

ผิดเพราะว่าเราจะต้องทำให้ประเทศมันเดินหน้าไปเนี่ย
ไม่ใช่คิดแค่ ผมจะได้อะไร ผมจะเสียอะไร
ต้องคิดว่าประเทศจะได้อะไรด้วยนะครับ
จะปรับเล็กปรับใหญ่นะครับ
ผมก็ยังทิ้งน้ำหนักว่าปรับใหญ่
ที่คุณธงชัยเนี่ยก็ได้ชี้ให้เห็นบทบาทของกระทรวงแรงงาน
ยุคนี้ นะฮะว่ามันมี ความเชื่อมโยง
ต่อทั้งความมั่นคงต่อทั้งระบบเศรษฐกิจ
ต่อทั้งการยอมรับขององค์การนานาชาติ
เรื่องมนุษยธรรมอะไรกันเนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเอ่อ
นายกประยุทธ์ไม่ตัดสินใจอย่างนี้เนี่ย
มันก็หลุดพ้นออกออกออกออกจากธรรมการไม่มีธรรมาภิบาลเนี่ยยาก
เขาเป็นประเด็จการที่มีธรรมาภิบาลนะผมมองอย่างนั้นนะ
อาทรกำลังจะบอกว่าหลายกระทรวงกำลังมีปัญหาอยู่ มี
มีแน่นอนครับมีแน่นอน

เรื่องคุณขาดคุณสมบัติเรื่องหุ้น
มันก็เป็นเรื่องที่ค่อยเวลาจะให้คำตอบออกมา
ตรงนี้เท่าที่ฟังมาก็น่าจะ ไปในแพ็คเกจเดียวกัน
ถ้ามันจำเป็นไปอย่างนั้น ครับ ไปทีเดียวเลย
อาจะกี่คนไม่ทราบ นะครับ
จึงทำให้ให้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะปรับใหญ่

จะไหวเหรอ ไอ้เวลามันไม่ใช่ไม่ใช่เงื่อนไข
มันอยู่ที่ว่า ถ้าเราขยับปรับให้มันดี
เร็วเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะได้เนื้องานมากขึ้น
แม้เวลาสั้นก็ตามแต่เวลาปีกว่าเนี่ย
แต่คนต้องต้องดีจริงนะต้องเก่งจริงนะที่เข้ามา
ต้อง คือจริงแล้ว
พอบอกปรับใหญ่ก็มีเสียงออกมาบอกว่า
โอ้เขาไม่เขาไม่ค่อยเข้าไม่ไม่อยากเข้ามาอะไรเงี้ย อ่า

ผมเชื่อว่า คนเก่งคนดีที่เขา
ยิ่งเขามีความเชื่อมั่นท่านนายกมาก

เพียงแต่ว่าเวลาเจรจาทำความเข้าใจกันเนี่ย
ผมก็ต้องให้สิทธิ์ในการทำงานเขาพอสมควร
นะแล้วก็ต้องปกป้องคุ้มครองเขาด้วย
เว้นแต่เข้ามาแล้วก็มือไม่ถึง
คุณก็ต้อง ตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง

อาทรบอกไปแล้วว่าน่าจะปรับใหญ่

นายกตัดสินใจพลิกปรับแค่เพียงไม่กี่ตำแหน่งเหรอคะ?

คือมันแนวทางอย่างที่ว่าเนี่ยเวลาเหลือปีเศษ นะครับ ค่ะ
ถ้าปรับใหญ่ซะตอนนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดี
คือจะได้มีเวลาทำงานนานพอสมควร
เพราะยังไงมองไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องมีปรับคอรมอแน่ถูก

ก็ทำไมจะรอปีใหม่ก็เอาซะเลย
แต่ว่า ปัจจัยต่างๆทั้งหลายเนี่ยเป็นความพร้อมแค่ไหน
แล้วก็ปรับใหญ่แล้วแต่ตำแหน่งที่มีปัญหา

ก็คงจะย้ายกระทรวงสลับกระทรวงกัน

อย่าให้ถึงขนาดเชื่อดกันเต็มที่นะผม
ว่าคงยังไงท่านนายกประยุทธ์
ก็คงมองรอบด้านหลายด้านนะครับในการเดินหน้า
แต่ว่าถ้าเป็นการปรับเล็กนะฮะหรือแต่งตั้งซ่อม
คือเลือกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมาตั้งใหม่คนเดียว
นั่นก็แปลว่ายังประคองทีมเดิมเนี่ยเดินหน้ากันต่อไป
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันมีข้อสังเกตนะฮะ
คือตั้งข้อสังเกตไว้ให้บันทึกเป็นประวัติศาสตร์ว่า
รัฐมนตรีคนใหม่ที่เข้ามาคนเดียวนี้
จะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ต่อไปก็คือ
เป็นรัฐมนตรีคนแรกใน พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ถนนทุกสายก็ชี้ไปที่
พลเอกประยุทธ์เนี่ย ไม่ใช่จบ ใช่วัดใจกัน
อยู่แค่รัฐบาลนี้ นะฮะเป็นที่เข้าใจกัน
บทเฉพาะการรัฐธรรมนูญ รองรับไว้ห้าปีเปิดไว้แล้ว
นายกคนนอกได้นะครับ
เพราะฉะนั้นการปรับคอรมอคราวนี้
จะ วัด พลเอกประยุทธ์ในเรื่องการ
สรรหาคนมาให้มันถูกกับงาน
แล้วก็จะขับเคลื่อนประเทศไป
ยาวไปตามยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
เป็นรอยต่อที่ ไม่มี สะดุดอะไรได้หรือไม่

โปรดติดตามตอนต่อไป